ขณะที่พระท่านออกบินทบาทญาติโยมก็กำลังใส่บาทอยู่นะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งมาชนฮะ
พุ่งมาชนจนกระทั่งโยมที่กำลังนั่งรับพรอยู่นะฮะ

เพื่อที่จะเอาร่างของโยมผู้เคราะหร้าย

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่คุณผู้ชมร่างของคุณลุงนะ

แล้วก็ดูท้องฟ้าตอนนี้ท้องฟ้า
เพิ่งจะเริ่มสางเองนะครับ

ซึ่งตำรวจสพหลังสวนอำเภอหลังสวน

ใจกลางตลาดเมืองหลังสวน

หน้าธนาคารธนชาติสาขาหลังสวน
ปากซอยเข้าวัดขันเงินพระอารามหลวง

ก็พบชาวบ้านกำลังช่วยกันใหญ่นะฮะ

สีบรอนเงินทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน

เพราะคุณลุงถูกชนติดอยู่ใต้รถ
แล้วก็อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ใกล้กันก็พบกับพระสงฆ์

พระสงฆ์ท่านก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำนายบุญรัฐ
นายบุญรัฐคือคนที่ติดอยู่ใต้ท้องรถ
แล้วก็พระครูสุตะธรรมรัฐอายุหกสิบสองปี
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดวิเวการาม
แล้วก็พระสงฆ์ลูกวัดอีกสองรูปซึ่งได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลหลังสวนด้วยนะฮะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ห้าแปดหนึ่งห้าชุมพร
สภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ในที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนด้านหน้าของรถเก๋งคันนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าอุปกรณ์ของรถ
แล้วก็พบข้าวแกงถุงขนม ตกหล่นอยู่เต็มถนนเลย
เนี่ยเพราะว่าคนที่มาใส่บาทถูกรถชนใช่ไหมฮะ
จากการสอบสวนทราบว่าในขณะที่นายบุญรัฐ
ขับรถกระบะอิซูซุมาจอดริมถนนหน้าธนาคารธนชาติ
เพื่อจะใส่บาทนะฮะโดยมีพระครูสุตะ
พร้อมกับพระลูกวัดอีกสองรูป
กำลังสวดมนต์ให้พรนายบุญรัฐที่เพิ่งจะใส่บาทเสร็จอยู่
ปรากฏว่ารถเก๋งคันสีแดงคันนี้ที่มีนายจักรพงศ์กะปิไถ
อายุสามสิบปีขับมานะฮะขับมาจากตลาดสดหลังสวน
เพื่อจะกลับบ้านเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นทางโค้งและตัวคนขับรถเก๋งคันสีแดงเนี่ย
เกิดอาการวูบรถก็เลยเสียหลัก
พุ่งชนท้ายรถกระบะของคุณลุงบุญรัฐ
ทำให้กระเด็นห่างจากจุดจอดประมาณ สิบห้า เมตร
แล้วก็รถของคุณลุงคือรถกระบะคันนี้แหละ

แล้วก็กระแทกพระสงฆ์อีกสามรูป
เด็นไปคนละทิศละทางเลยนะฮะ
คุณลุงบุญรัฐกระเด็นเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถของตนเอง

ส่วนพระคุณเจ้าซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเนื้อตัวถลอก
เป็นแผลถลอกส่งโรงพยาบาลรักษาแผล
ส่วนพระอีกสองรูปซึ่งเป็นพระสูงอายุ
ตกอกตกใจคุณมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก
ก็ต้องส่งรักษาและตอนนี้คืออาการก็ดีขึ้นตามลำดับเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสพหลังสวนก็ต้องเอาผิดแล้วครับ
เอาผิดคนที่ขับรถเก๋งสีแดง
ก็ต้องสอบสวนกันต่อว่าอาการวูบเกิดจากอะไร
และอาจจะต้องมีการดูด้วยนะครับ
ว่าปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นเขาขับมาแล้วมันยังเช้ามืดอยู่
แล้วเขาเกิดอาการวูบก็เลยมาชนรถแบบนี้
ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะฮะ